คุณผู้ชมครับตอนนี้มีหนึ่งคดีสำคัญที่สังคมกำลังให้ความสนใจ

ตำรวจบุกค้นบ้านหรูจัดปาร์ตี้หลังวาวาดับปริศนา
วาวาเป็นพริตตี้สาวที่ไปรับงานรับงานเอ็นแหละนะ
ภาษาคนที่อยู่ในวงการแล้วเธอเนี่ยก็ไปที่บ้านหลังนี้
ปรากฏว่ามีการนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
มาตรวจสอบภายหลังพบว่าร่างกายเธอมันมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายของเธอด้วย
โอ้นี่เอาจริงนะพอมาอ่านข่าวนี้อีกทีนึงเนี่ย
รู้สึกเลยเหมือนกับคดีที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้กรณีลาลาเบล
ถูกต้องคล้ายกันมันย้อนกลับมาอีกแล้วคุณผู้ชมแต่ฝากฝั่งของครอบครัวคือแม่บอกว่า
มั่นใจว่าลูกไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดแน่ นะฮะเอามาฟังกันหน่อยนะครับ
พลตำรวจตรีพีมรพงศ์วงสมานครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้ประชุมร่วมกับชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจสนพหลโยธินติดตามความคืบหน้ากรณีที่
ทางด้านของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมร้องเรียนว่า
ในคดีของนางสาววาวาอันนี้ใช้เป็นนามสมมุติก่อนนะฮะ
วาวาเป็นพริตตี้สาวอายุ สามสิบสาม ปีเสียชีวิตปริศนาตอนนี้ทางครอบครัวบอกว่าไม่คืบหน้า
ทางด้านของคุณอาจริยะก็เลยเข้ามาช่วยทำคดีนี้
ทางด้านของพลตำรวจตรีพีรพงศ์บอกว่าตำรวจตอนนี้เนี่ยเตรียมเรียกตัวในเก่ง
นายเก่งเป็นใครนายเก่งเป็นเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่วาวาเดินทางไปกับเพื่อนพิตตี้นะฮะ
ทั้งหมดเดินทางไปสี่คนรวมวาวาด้วยนะครับรวมถึงมีโมเดลลิ่งชื่อว่าสุ
เดี๋ยวจะเอามาสอบปากคำนะฮะแล้วคาดว่าไม่เกินสองวันนี้จะมีความชัดเจน
วาวานะแล้วก็เพื่อนอีกรวมทั้งหมดสี่คนให้ไปงานของในเก่ง
หน่อยที่บ้านนะฮะอยู่ที่ผนโยธินได้ค่าจ้างเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตีเป็นเงินคนละ เจ็ดพัน
บาทเริ่มงานตั้งแต่ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ นะฮะ
เธอก็ไปร่วมงานกับเพื่อนในบ้านหลังนั้นเสร็จสับต่อมาวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
มันมีภาพเหตุการณ์ที่มีชายสองคนขับรถยนต์เอาตัวน้องวาวาไปส่งโรงพยาบาล
เนี่ย เสพยาอีมาก่อนแล้วก็ไปร่วมงานกับเขาแล้วก็ไปเสียชีวิตตอนแปดโมงสี่สิบห้านาที
โดยแพทย์ลงความเห็นในการเสียชีวิตว่าเกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะครับ
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยเจ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมของวันนี้นะฮะ
ตำรวจสนพหลโยธินพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมีการนำหมายค้นของสารอาญาไปตรวจค้นที่บ้านหลังนี้แหละ
อยู่ในแขวงจันเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นบ้านที่วาวากับเพื่อนเนี่ยไปรับงานเอ็นที่นี่นะฮะ
ลักษณะอย่างที่เห็นครับมันเป็นทาวน์โฮมแบบนี้สี่ชั้นนะหรูทีเดียว
กำแพงสูงสักสองเมตรได้รั้วรอบขอบชิดครับนะติดกล้องวงจรปิดรอบทุกมุมบ้าน
ในบ้านเนี่ยมีรถหรูอยู่หนึ่งคันนะฮะรถจักรยานยนต์ด้วย
นะฮะก็เรียกให้เจ้าของบ้านออกมาเปิดเพื่อขอตรวจค้นแต่ไม่มีใครออกมาเปิดนะฮะ
ก็เลยไม่สามารถเข้าไปตรวจคนได้ ค่ะอันนี้คือล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะ
แต่นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมทีนี้เรื่องของหลักฐานเนี่ย
มันก็จะค่อยทยอยออกมาเรื่อยนะคุณทัศนัยเพราะว่ามีการเปิดแชท
มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยเอาดูแชทก่อนค่ะเพราะว่ามีรายงานเปิดเผยข้อความ
เกี่ยวกับเรื่องของแชทสนทนาระหว่างนางสาววาวากับโมเดลลิ่งที่ว่าจ้างให้ไปรับงาน
เขาไปอาบน้ำกันบางคนยังไม่มาแต่เหมือนจะมาอีก
คืออันนี้มันจะบอกให้รู้ว่าจะมีคนอื่นมาอีกนอกเหนือจากนั้น
แล้วก็ในแชทมันจะมีคำว่าไม่ตี้ไม่ตี้อันนี้คือเขาก็มีการคาดการณ์กันว่า
มันอาจจะเป็นประโยคที่คุยกันในแวดวงคนที่เสพยาเสพติดว่าไม่ตี้ในที่นี้
มันหมายถึงไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการอัพยา เออแล้วก็มีคำในแชทด้วยคำว่า อ่า
เขาแจกขนมเขาแจกหนมกินไปครึ่งหนึ่ง อ่าคือหนมหรือขนมในวงการนี้เขาว่ากันว่าเนาะ ค่ะ
เป็นเรื่องของการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของใช้ใช้คำแทนเรื่องของยาเสพติด
อืมก็คือหนมที่ว่าคือยาอีนั่นแหละ ครับ แต่ทีนี้มันมีหลักฐานเกี่ยวกับ
สลิปการโอนเงิน สามหมื่น บาท จากผู้ว่าจ้างไปให้โมเดลลิ่งก็คือเป็นค่าเด็กเอ็นสี่คนเนี่ยแหละค่ะ
รวมถึงวาวาผู้ตายด้วยก็ตกคนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
ก็มีการว่าจ้างเด็กเอ็นเนี่ยหกคนจากอีกโมเดลลิ่งหนึ่งด้วยส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดแต่ว่าไม่ใช่บ้านของคนว่าจ้างนะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน
มีแท็กซี่มาจอดแล้ววาวาลงมารอบแรกแล้วเหมือนกับเธอก็กำลังเดินงงอยู่
จะหาบ้านว่าบ้านอยู่หลังไหนอืมแล้วเธอก็เดินเข้าไปอันนี้เป็นภาพเอ่อ
ภาพแรกนะคะตอนแรกที่วาวาลงมาหลังจากนั้นก็มีแท็กซี่มาอีกคันนึง
ก็เป็นเพื่อนที่เป็นถูกจ้างงานมาเหมือนกันนะคะ
ก็มาจอดที่หน้าบ้านทีนี้เจ้าของบ้านลูกศรเหลืองเนี่ย
เดินออกมาเหมือนกับมาชะโงกดูเป็นเพื่อนบ้านนะ
แล้วก็บอกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้ เออ อ๋อ นี่ไงแต่เขามีกล้องวงจรปิดเนอะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นเลยเห็นตอนที่มาถึงประมาณสี่ทุ่มกว่านี่แหละค่ะ
อืม ทีเนี้ยมันก็ต้องไปหาหลักฐานต่อหลังจากนี้ด้วยไง
เพราะว่าหลักฐานที่มีตอนนี้ก็คือเป็นข้อความในแชทกับภาพจากกล้องวงจรปิดนี้
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจเรียกสอบปากคำพยานไปแล้วหกคน
คนนี้มีใครบ้างมีพริตตี้สามคนแล้วก็โมเดลลิ่งหนึ่งคน
รวมถึงญาติฝั่งคนตายอีกสองคนทีนี้พยานเขาก็ระบุนะคะ
ว่างานปาร์ตี้เมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้ชายประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน แล้วก็มีผู้หญิงประมาณ สิบ คน
ทั้งหมดเนี่ยนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวร่วมกันที่ด้านล่างของบ้าน
อันนี้คือจากการสอบปากคำนะ
จนถึงเวลาเที่ยงคืนเข้าสู่ยี่สิบสามกุมภา
ก่อนที่จะขึ้นไปปาร์ตี้กันบนชั้นสองเนี่ยมันมีการเสพยาเสพติด
แต่ทีนี้ตำรวจจะต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

เกี่ยวกับสารเสพติดหรือว่าสารแปลกปลอมต่างในศพของผู้ตายด้วย
ใช่ครับไอ้คำพูดที่ว่าไปปาร์ตี้ชั้นสองแล้วมีการเสพยาเสพติด
ตำรวจได้มาจากการสอบปากคำพยานทั้งหมดที่ไปอยู่ในงานนั้นนะนะครับ
ทีนี้ที่บ้านของวาวาเองคุณผู้ชมเขาอยู่ที่กระบี่นะครับ
แม่ของวาวาชื่อว่าคุณพรทิพย์เขาบอกว่าตามข่าวที่บอกว่ามันมีการเสพยาลูกเขามีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยแม่ไม่เชื่อแม่ไม่เชื่อว่าจะ
ชีวิตเพราะว่าเมายาไม่ได้สติหรืออะไรก็ตามทีเพราะว่าวาวาเนี่ยเขาจะรับงานจากคนที่ไว้ใจได้เท่านั้นแล้วก็จะไม่มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้อง
ส่วนศพของน้องวาวาตามเดิมเนี่ยจะมีการชาปนกิจในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
แต่ถ้าเกิดว่าในทางคดีเนี่ยตำรวจอาจจะต้องมีการตรวจพิสูจน์อะไรเพิ่มเติมอีกครั้ง
คุณแม่เองก็พร้อมจะเก็บศพลูกไว้ก่อนจนกว่าคดีนี้จะถึงที่สิ้นสุดนั่นเองนะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกคดีที่สังคมให้ความสนใจเหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ต่อด้วยค่ะ ใช่ครับ